บอกว่าคุณเนี่ยใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับภรรยาคุณ
ก็เล่นหุ้นก็เลยแบบ เคยล้มไปทีหนึ่ง

ลำบากถึงขนาดเขาบอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย

นั่นคืออาหารของคุณในช่วงที่ไม่เหลืออะไรเลย

เคยมีแล้วเจ๊งบุรเนรนาศ

นี่มันเป็นจุดของชีวิตของคนคนหนึ่ง

จะรวยมากจะมีชื่อเสียงมากจะประสบสำเร็จมาก
เรื่องความรักคนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน
จีบรุ่นพี่ซะด้วยประทับใจอะไร

เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึงไกลขนาดนี้